ไปรู้จักค่ะเพราะว่าพอเห็นชื่อผู้โชคดี
รางวัลที่หนึ่งเงินสดสิบล้านบาทแล้วเนี่ย
จะพลาดได้ยังไงผู้สื่อข่าวก็ตามไปเลย
เป็นนุ่มอุดรธานีใช่ไหมคะแต่ว่าทำงานอยู่ที่สมุทรปราการ
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสมุทรปราการก็ลงพื้นที่ไปถึงที่ทำงานเลยค่ะ
ไปดูกันหน่อยว่าบรรยากาศพอเขารู้ตัวว่าเขาได้สิบล้านบาท

นี่ค่ะผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสมุทรปราการไปที่นี่ค่ะคุณผู้ชม
ตามที่พ่อกับแม่ที่จังหวัดอุดรธานีบอกนะคะ
ว่าลูกชายทำงานอยู่ที่นี่ล่ะนี่ตั้งอยู่ภายในซอย
นิคมอุตสาหกรรมบางปูอำเภอแพร่กษา

ผู้โชคดีก็คือนายนัทยาแก้วศรีลาอายุ สามสิบ ปี
ทำงานเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือติดรถส่งเคมีพันธุ์ของบริษัทนี้
เขาโชคดีจริงกว่าจะได้ชื่อมา

จากการส่งปรายศนียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน
พอไปถึงผู้สื่อข่าวเจอกับภรรยาก่อน
ก็คือนางรจนาขันทวิชัยอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็เพื่อนไปรออยู่แบบนี้ค่ะ

พอเขาลงจากรถมาคือทุกคนก็โหร้องดีใจ ยังงงอยู่

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยดีไหมว่าเขาดีใจขนาดไหน
ค่ะ ช่องไทยรัฐสามสิบสองนะ ค้างไว้ก่อน
ตัวคุณนัทยาดูหน้างง
แต่เพื่อนและภรรยาที่รู้แล้วเนี่ยโอ้โห

ว่าวันนี้จะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ที่ได้เงินถึงสิบล้านบาท
ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งใจทำงานตั้งใจเก็บเงินมาตลอด
จนวันนี้แม่โทรศัพท์ไปบอกค่ะ
บอกว่าโชคดีคว้าเงินสิบล้านจากการร่วมสนุกส่งปรายศนียบัตร
ทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน
ตอนแรกไม่เชื่อว่าจะได้จริง
ทีมงานของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโทรศัพท์ไปย้ำอีกครั้งคือแม่โทรไปบอกก่อน
แล้วก็ทีมงานของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโทรไปย้ำอีกที
ยังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชม ขาสั่นสิคะ ค่ะ
ขาสั่นน้ำตาคลอดีใจสุดขีด
จากนั้นคว้าโทรศัพท์ไปบอกภรรยาน่ารักไหมล่ะ
เป็นสามีที่น่ารักมากรีบโทรศัพท์ไปบอกภรรยาเลยนะคะ
บอกว่าตลอดการแข่งขันฟุตบอลยูโรเนี่ย
จริงแล้วคุณนัทยาเชียร์ทีมเยอรมนีนะ
เยอรมนีเนี่ยคือทีมโปรดแต่ไม่เข้าชิงก็เลยไม่เป็นไร
ไม่เข้าชิงไม่เป็นไรไปซื้อปรายศนียบัตรมา
ทายทีมฝรั่งเศส ทายทีมโปรตุเกสเขียน
เท่านั้นคุณผู้ ชม ยี่สิบห้าใบ ยี่สิบห้า ใบก็มีโอกาสลุ้นรับ สิบ ล้านบาท ถูกต้องแล้วก็ส่งปีนี้เป็นครั้งแรก ค่ะโอ้เศรษฐีหน้าใหม่ สิบ ล้านบาทเลยนะครับ ใช่และแน่นอนผู้สื่อข่าวก็ต้องถามได้เงินมาจะเอาไปทำ อะไรอืม
คุณนัทยาบอกว่าเดี๋ยวยังคิดไม่ออกยังคิดไม่ออก
แต่เดี๋ยวขอคิดก่อนแต่ที่แน่ยังทำงานบริษัทนี้ต่อไปค่ะ

นี่เป็นบรรยากาศที่บ้านค่ะ บ้านหนองเรือตำบลเพียปู่อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานี
เพื่อนบ้านที่รู้ข่าวก็ไปรอแสดงความยินดีสิคะ
นายประพันธ์แก้วศรีลาอายุห้าสิบสองปี
นางประภาวดีแก้วศรีลาอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นคุณพ่อและคุณแม่ของคุณนัทยานะคะ
ก็เนี่ยคึกคักเพื่อนบ้านก็มาร่วมดีใจกันใหญ่เลยค่ะ
จากนั้นนายประภาพันธ์ชูเพชร
ตัวแทนบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดและคณะ
ก็เดินทางไปแสดงความยินดีที่บ้านด้วยนะคะ

ว่านายนัทยาเป็นราศดรบ้านเลขที่เจ็ดสิบจริง
และเป็นลูกชายคนโตในจำนวนสามคน
แล้วก็ร่วมกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแบบนี้ค่ะ